เมื่อวานนี้ที่ผมเล่าข่าวนี้ให้คุณผู้ชมฟังไป
นั่งดื่มกันอยู่สามคนนะ
แล้วปรากฏว่าสองคนเนี่ยมีปัญหากันนะครับ

นี่คือภาพตอนก่อเหตุเลยคุณผู้ชมฮะ

ผู้ก่อเหตุเป็นลูกศรสีแดงนะ

เมื่อวานบอกเป็นผู้หญิงนี่เดินมาแล้วนะเดินมาแล้ว

แทงเข้าไปที่คอครับคุณผู้ชมครับ

แทงครั้งเดียวแต่เข้าจุดสำคัญ
แต่เมื่อวานนี้ข่าวรายงานที่ต่างออกไปก็คือ

แล้วคนที่นั่งด้วยอีกคนนึงเสื้อดำเนี่ย

ไม่รู้ว่าเป็นลักษณะของธอมบอยหรือเปล่า

มึนชาแล้วเมาด้วย
ก็ยืนดูนะครับเลือดไหลแล้วเลือดไหลแล้ว คุณผู้ชมฮะเขาเดินจากตรงนี้ไปล้มอยู่อย่างที่เราเห็นภาพเมื่อวาน
แล้วปรากฏว่าเขาเสียชีวิตครับแม้ว่าจะส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชแล้วก็ตาม
ล้มลงไปแล้วฮะ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์ที่ในกล้องวงจรปิดมันเกิดขึ้นตอนประมาณทุ่มยี่สิบ
ผู้ก่อเหตุนะฮะเดินออกจากวงไปคงทะเลาะกันแล้วล่ะ
คงขอตังค์แล้วไม่ได้ ทุ่มยี่สิบหกกลับมาแทงซอกเข้าที่คอฮะ
คุณผู้ชมน่าจะเข้าหลอดลมน่าจะเข้าเส้นเลือดใหญ่
ผู้เสียชีวิตนะครับเดินไปที่ถนนจะขอความช่วยเหลือตอน
นาทีถัดมาเนี่ยสิบเก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีแล้วเขาก็ล้มลง
พลเมืองดีมาพบเมื่อวานนี่เมื่อวานเราเห็นภาพนี้ใช่ไหม
นะฮะเราเห็นภาพนี้แล้วก็โทรแจ้งตำรวจ
ตำรวจก็มาก็ส่งโรงพยาบาลไปแต่เขาเสียชีวิตในที่สุดครับ
ล่าสุดชุดสืบสวนสพเมืองนครศรีธรรมราชจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วคือ

นายวันติยาเนื่องทองหลางหรือว่ายา

เขาก็สารภาพโดยดีแหละนะฮะ
ที่ใช้มีดแทงผู้เสียชีวิตจริง

เมื่อกี้ถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วย
คือคนเสียชีวิตชื่อในเล็กครับ
รู้สึกสำนึกผิดที่ก่อเหตุทำลงไป
ตำรวจจึงแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพกพามีดไปในที่สาธารณะนะครับ
จังหวัดนครราชสีมานะฮะ